สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหัวข้อวันนี้นี่แทบจะไม่ต้องคุยกันเลยนะคะ
ถ้าอยู่ในวาระตามปกติว่ามันถึงรอบการเลือกตั้งแล้วก่อนเลือกตั้ง
เราก็เตรียมตัวนะคะฟังนโยบายแล้วก็รอไปกากบาทใช่ไหมคะ
ว่าตกลงระหว่างนี้อีกประมาณสักสามเดือนก่อนจะไปกากันจริงเนี่ยนะคะ

เพราะว่าข่าวรายวันมันทำให้ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้ว
ดุลพินิษฐ์ในการบังคับใช้กฎหมายซึ่งมีหลายฉบับเลยเนี่ยนะคะ
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ที่ทำได้ไม่มีปัญหาเท่าที่ทำไม่ได้ค่ะ
เพราะกลุ่มของพฤติกรรมการกระทำกิจกรรม
ที่ถูกนิยามว่าทำไม่ได้ในความเข้าใจของประชาชน
บางส่วนตอนนี้รู้สึกว่ากำลังริดรอนสิทธิเสรีภาพของเขา
แล้วก็รู้สึกว่ากฎหมายกลั่นแกล้งเสรีภาพประชาชนหรือเปล่า

สำหรับหน่วยงานนี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรสวัสดีค่ะอาจารย์

คราวนี้มาถี่แน่นะคะอาจารย์
อาจารย์ตอนนี้คนกังวลเยอะ
เพราะว่าบรรยากาศของข่าวการเมือง
หรือว่ากับแก้มการเมืองมันปนกันไปปนกันมา
แล้วมันมันจิ๊ดจ๊าดนะคะ

อาจารย์ว่าตอนนี้บรรยากาศบ้านเรามันเป็นแบบไหนคะ?
คือก็เข้าสู่โหมดของการทำประชามติ
นะครับ ก็คือหมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยประมาณ สาม เดือน ค่ะ
ก็จะเป็นวันที่ประชาชนคนไทยต้องตัดสินใจ

รวมทั้งคำถามพ่วงอีกคำถามหนึ่งนะครับ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ย
ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของเวลา
ที่จะทำให้คนไทยได้มีโอกาสศึกษา
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาสาระ
แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยถกเถียงกัน

ทั้งในเชิงเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ได้นะครับ

แล้วก็ให้เกิดความแตกฉานในเชิงของปัญญานะครับว่า
เนื้อหาสาระดังกล่าวมันดีมากกว่าไม่ดี

ชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยดีกว่าไม่ดีก็รับ
แต่ถ้าไม่ดีเยอะกว่าดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปรับ
เพราะฉะนั้นกรกตไม่ได้ตื่นเต้นกับผลที่จะเกิดขึ้น
กรกตไม่ได้รับผิดชอบเกี่ยวกับผลที่เกิดขึ้นเลยนะ
จะรับหรือไม่รับเนี่ยกรกตไม่เดือดร้อน
เราจัดการให้เป็นไปโดยบริสุทธิ์เที่ยงธรรม
เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่ายก็พอเพียงพอครับ
อาจารย์แต่ว่าตอนนี้ฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วย
เตรียมจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูลนี้
ยังไม่ต้องพูดถึงคำถามพ่วงซะด้วยซ้ำเนี่ยนะคะ
เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่บรรยากาศที่มันเสมอภาคนะ

ไม่ว่าท่านจะอยู่ในฝั่งของเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ตามเนี่ย
แสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ

ท่านจะประกาศตัวรับหรือไม่รับก็แล้วแต่ไม่เป็นปัญหา

เราให้เสรีภาพในการสื่อสาร

แสดงจุดยืนต่อสาธารณะนะฮะ
จะพูดออกไปจะให้สัมภาษณ์ทางสื่อ
สิ่งต่างเหล่านี้ทำได้หมดด้วยเหตุและผลนะฮะ

นักวิชาการจะออกมาวิจารณ์
เพียงแต่ว่ากติกาที่ทาง

กติกาดังกล่าวนี้มาจากสนช.
หรือสภานิติบัญญัติเป็นฝ่ายเขียนกฎหมาย
ว่าสิ่งที่ไม่ควรจะทำ

หนึ่ง สิ่งที่เป็นเท็จนะทำไม่ได้
ถ้าไปโน้มน้าวจูงใจด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จทำไม่ได้
โกหกเขาไม่ได้เขียนหลักการแบบนี้

เพราะฉะนั้นมันดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่เนี่ยทำไม่ได้
อย่างที่สองคือการใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย
ก้าวร้าวรุนแรงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าทำไม่ได้
เพราะเราไม่อยากเห็นบรรยากาศของการที่คนจะมา
ใส่กันด้วยข้อความที่มันรุนแรงด่าทอ

เพื่อนำไปสู่เรื่องของการว่าจะรับหรือไม่รับ
มันก็เป็นบรรยากาศทางการเมืองที่ไม่ค่อยดี
อาจารย์ค่ะก่อนที่เราจะลงว่าเป็นเท็จโกหก

ตกลงใส่เสื้อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นัดมารวมตัวกัน
ถกเถียงคุยกันจัดงานเสวนากันเดี๋ยวเรามาลง
เอางี้ค่ะที่อาจารย์สมชัยพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ย
ไม่ตรงไม่รู้กฎหมายเขียนอย่างเงี้ยกฎหมายเขียนอย่างนี้แล้วก็ทำตามกฎหมาย
กฎหมายบอกว่าพระราชบัญญัติประชามตินั้นเนี่ย
มาตราเจ็ดประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
และเผยแพร่ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการ

ดังนั้นเสรีภาพของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
กฎเกณฑ์กฎิกาที่กรกตได้พูดออกมาทั้งหมดเนี่ย

แต่ดิฉันแค่ไม่แน่ใจว่าตกลงสิ่งที่กรกตจะยึดหลัก
ในการปฏิบัติหลังจากนี้ต่อไป
กับอำนาจของคอสชหรือก็คือเก้าอี้กึ่งกันเนี่ยนะคะ

อาจารย์มันตรงกันหรือเปล่าล่ะ
อาจารย์อาจารย์ไม่ใหญ่กว่ารัฐบาลและคอสชแน่ตอนนี้ค่ะ
ครับคืออย่างนี้เราถือกฎหมายคนละฉบับคุณจอมขวัญ ค่ะ
รัฐบาลเองก็มีกฎหมายของเขานะครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าเป็นคำสั่งของคอสชก็ดี
กฎหมายเกี่ยวความมั่นคงภายในประเทศก็ดี
หรือหน่วยงานราชการอื่นก็มีกฎหมายของตัวเองของเขา
เช่นกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์

นะเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นกกต.

ทางคอมพิวเตอร์ไปแชร์ต่อๆ

กล่าวเป็นเท็จอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องหรือ

รก็ได้ไปกีดขวางการจราจรไปทำ

และเราก็รับประกันว่าถ้าทำไปเอ่อ
ทำภายใต้แนวปฏิบัติแบบนี้

แล้วก็ของอาจารย์สมชัยก็โซเชียลมีเดียเนอะ

แล้วก็ยังจะมีกฎหมายฉบับอื่นที่อาจารย์บอกไป
แล้วก็ยังจะมีการบังคับใช้จากหน่วยงานอื่น

ใช่คือบรรยากาศมันแทบจะไม่เกิดการถกเถียง
ที่อาจารย์คิดว่ามันควรจะเป็นนะคะ
กกตที่บอกทำได้เนี่ยถ้าอ่านในกฎหมายดีๆนะ
อ่านในประกาศดีๆเนี่ยเขาใช้คำว่าเช่น นะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นในตัวประกาศของกกตเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติ
นั้นดังกล่าวเนี่ยเขาใช้คำว่าสิ่งที่ควรทำเช่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะนั้นแปลว่าอาจจะมีมากกว่า หก ก็ได้
ผมบอกครับว่าสิ่งที่ควรทำหรือทำได้มันมีเยอะแยะไปหมด
เป็นร้อยเป็นพันแต่สิ่งซึ่งทำไม่ได้
ในกรณีของคำสั่งของประกาศของกกตนั้นเนี่ย
ใช้คำว่าดังต่อไปนี้ คำว่าห้ามกระทำดังต่อไปนี้
แสดงว่าสิ่งที่ห้ามเนี่ยมีแค่ แปด อย่าง
แต่สิ่งซึ่งให้ทำไม่ได้มีแค่หกเยอะแยะไปหมด
แต่เพียงแต่เขายกตัวอย่างเพียงเช่นหกอย่างแค่นั้นเอง
คำว่าห้ามดังต่อไปนี้แปดอย่างเนี้ยถามว่าตรงกับของผมไหมที่ผมเขียน
ตรงกันครับทุกอย่างของผมเขียนสิบอย่าง
แต่เป็นเพียงขยายความออกมาว่า ประโยคนึงที่อยู่ใน
ประกาศของกกตเนี่ยที่บอกว่า ห้ามดำเนินการนำเข้า
และส่งต่อข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งฟังดูชาวบ้านไม่รู้เรื่องหรอกครับ
นำเข้าแล้วส่งต่อคืออะไร ผมก็แยกเป็นสองข้อ ค่ะ
นำเข้าคือการโพสต์ นะหรือการส่งไลน์ ค่ะ
ส่งต่อคือการแชร์ คือเขียนให้เป็นภาษาชาวบ้าน ค่ะ
แตกเป็นข้อย่อยขึ้นมาแค่นั้นเอง เพราะนั้นก็
นะครับ อาจารย์ขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดนึงค่ะ
ฉันถามอาจารย์ได้แค่กฎหมายที่กรกตบังคับใช้แหละ

เตอร์หรือแม้แต่ไลน์ก็ตามนะคะ
เอางี้ก่อนขึ้นโปรไฟล์หน้าเราอะ
เปลี่ยนเป็นบางคนเปลี่ยนเป็นสีดำ
บางคนถือเสื้อบางคนใส่เสื้อไม่รับ
โหวต ไม่เอา ได้ไหม ได้ ได้หรือไม่ใช่ไหมฮะ ได้ครับ ถ้าเป็นการทำโดยส่วนบุคคลนะครับแต่ละคนเนี่ยมี
รีภาพในการแสดงออกอย่างเต็มที่ เราบอกงี้เลยครับว่าท่านทำได้ อาจารย์แปลว่าอะไรส่วนบุคคล ถ้าสมมติเราเราพร้อมใจกันทำอะเราพร้อมใจกันทำ
เราถือเสื้อหรือใส่เสื้อที่สกรีนเหมือนกันเขียนเหมือนกัน
อันนี้ส่วนบุคคลป่ะคะหรือกลายเป็นกลุ่มไปแล้วคะ
กลายเป็นกลุ่มไปครับเพราะว่ามีการนัดหมายกัน

แล้วก็ทำให้เกิดเหมือนกับเป็นการระดมกัน

คือเราไม่สามารถเขียนกฎหมายหรือไม่สามารถเขียนประกาศ
ให้เกิดความเป็นรูปธรรมทุกเรื่องได้
แต่ขยายความได้แบบนี้ครับว่าเมื่อใดก็ตาม

จะใส่ใส่สร้อยจะใส่เน็กไทอะไรก็แล้วแต่
สวมหมวกบอกว่ารับหรือไม่รับก็แล้วแต่
ติดป้ายหน้าบ้านบ้านนี้ไม่รับหรือบ้านนี้รับก็แล้วแต่เนี่ย

แต่เมื่อใดก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องของขบวนการ
ที่ทำให้เกิดความเรียกว่าเป็นการปลุกระดมเกิดขึ้นในสังคม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าติดป้ายหน้าบ้านเนี่ย
แผ่นเล็กๆนะบอกว่าบ้านนี้ไม่รับ

ท่านก็ติดป้ายยาวหนึ่งร้อยเมตรตามถนนเลยนะครับ

ให้คนในสังคมเกิดคล้อยตามอย่างนี้ไม่ได้นะครับ

ใส่คนเดียวไม่เป็นปัญหานะครับ

มีการแจกจ่ายเสื้อเกิดขึ้น

เพื่อให้มีพฤติกรรมที่เป็นแบบเดียวกัน
่งให้คนในสังคมเกิดกระบวนการในการปลุกระดม

อาจารย์จะพิสูจน์ได้ยังไงคะว่าเขานัดกัน

เพราะท้ายสุดเนี่ยต้องไปถึงศาล
สารเป็นฝ่ายตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิด

ทำแล้วดูว่าโอกาสที่จะเป็นความผิด
ที่จะโดนสารตัดสินลงโทษมีสูง

เพราะว่าท้ายสุดเนี่ยคนตัดสินคือศาล
งั้นเอาใหม่สมมุติว่าตั้งใจนัดกันด้วยนะอาจารย์

ก็ไม่เป็นไรครับคือท่านจะไม่เชื่อกกตก็ได้

แล้วท่านเดือดร้อนก็อย่ามาว่ากรกต.
ใช้คำนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราเองเนี่ย
เราเพียงแค่การให้แนวในการปฏิบัติ

ไม่มีใครว่าเลยนะแต่ถ้าท่านไม่เชื่อเราเนี่ยมีคนไปร้องความร้องทุกข์กล่าวโทษอย่างสถาน

มีการจับกลุ่มเกิดขึ้นมีการส่งให้อายการ

เรียกว่ายกคำร้องก็ได้หรืออาจจะตัดสินลงโทษก็ได้
แต่เราบอกเราบอกไว้ก่อนว่าถ้าทำแบบนี้มีโอกาสถูกมีโอกาสผิด
อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติแค่เรื่องโปรไฟล์นี้สามารถ
สามารถที่จะเป็นข้อที่กรกตเตือนได้ขนาดนี้นะคะ
แปลว่านอกเหนือจาก ทำได้นะไม่ได้เตือนนะ
โปรไฟล์บอกทำได้ ไม่ที่ดิฉันฟังจากอาจารย์นะ
คือเหมือนอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติคุณทำกันเป็นแก๊งเลยนะ
เป็นกลุ่มเลยเนี่ยนะแล้วมันส่อไปลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะคะ
สมมุติฉันไม่เอาข้อโต้แย้งว่าอาจารย์พิสูจน์ได้ยังไงนะคะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐอคติหรือเปล่า
คือถ้าเรื่องที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย
กรกตก็คงจะไม่เข้าไปดำเนินการใดนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมุตินะครับ
เรื่องของการที่คนไปเปลี่ยนโปรไฟล์กันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เราก็ยังถือว่าเป็นเรื่องซึ่งเรายังก้ำกึ่ง
เราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านทำผิดชัดเจน
นำสู่การรับไม่รับเนี่ยโอเคอย่างนี้เราเข้าไปดำเนินการ นะครับ
ถ้าขนาดรูปโปรไฟล์ยังมีความก้ำกึ่งได้ขนาดนี้นะคะ

มันยิ่งเพิ่มดีกรีความเสี่ยงให้กับคนที่เขาจะแสดงออกเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
เรื่องกดไลค์เนี่ยนะผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่ง
อาจจะเราไม่อ่อนไหวเท่าไหร่ในเรื่องพวกนี้ก็คือหมายความว่า
เราคิดว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนในการกดไลค์ได้นะครับ

การกดแชร์เนี่ยเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ครับว่า
ข้อความแรกที่ท่านจะแชร์นั้นเป็นเท็จหรือเปล่า
ข้อความแรกเป็นเรื่องของการใช้คำหยาบคายหรือไม่

เป็นข้อความที่ออกมาในเชิงของการปลุกระดมหรือไม่
ถ้าหากว่าไม่เข้าข่ายสามอย่างท่านแชร์ได้
แต่ถ้าหากว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่เข้าข่ายด้วยนะ
แต่ว่าเมื่อท่านแชร์ไปแล้วท่านมีการเขียนข้อความส่วนตัวของท่าน
ในเชิงปลุกระดมในเชิงของการที่จะทำให้เกิดข้อความหยาบคาย
หรือเป็นเท็จท่านก็เป็นฝ่ายโพสต์เอง
ความหมายคืออย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นแชร์ไม่ผิด
ถ้าสิ่งที่แชร์ไม่ผิดจะไม่มีทางผิดได้
อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติใช้สุภาพไม่ก้าวร้าวและไม่รุนแรงละมุนละม่อมเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าความหมายก็คือว่าทำไมเราถึงไม่รับ

แต่ทีนี้ถ้ามีการถกเถียงกันต่อเนื่องต่อไป

ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงแล้วทุกอย่างก็มีเหตุผล
คือผมคิดว่าสังคมไทยเราต้องการสังคมซึ่งถกเถียงด้วยเหตุผล
คือหมายถึงว่าเอาเรื่องของหลักการรัฐมนุนมาคุยกันสิ

การมีสวเป็นแบบนี้เป็นยังไงควรจะเป็นแบบไหนทำนองนี้นะฮะ
มันก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมไทยยังไงไม่เกิดผลดียังไงก็พูดไป

แล้วมันไม่เข้ารักษณะว่าเป็นกลุ่มนัดกันมาเป็นแนวร่วมเป็นเครือข่ายเหรอคะ
ก็ต้องท้ายที่สุดเนี่ยขมวดไปยังว่า สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้เจอกันที่นี่
เพื่อเดินขบวนต่อต้านอย่างนี้ไม่ได้แค่นั้นเอง

ที่บอกเป็นการปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองนะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านจะคอมเมนต์ต่อกันก็สุภาพชนต่อกัน
เวลาที่จะอภิปรายถกเถียงกันก็เอาเหตุผลมาพูดคุยกัน ค่ะ
แต่ถ้าหากเมื่อใดก็ตามถ้าท่านไปปลุกระดม
ชักชวนกันนะฮะเย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเจอกันที่นี่
อย่างนี้เป็นต้นนั่นเข้าข่ายของการปลุกระดม
อาจารย์ขอพักแป๊บเดียวเพราะที่อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติยังไม่เข้าไข่นะคะคือมาถกเถียงกันนะคะ
แต่รวมกลุ่มนะถกเถียงรวมกลุ่มนัดกันด้วยนะ
แต่ไม่ไม่โกหกเขาคิดยังไงเขาก็ว่าอย่างนั้น
แล้วก็อิงตามตักกะของเขานะคะไม่หยาบคายไม่ก้าวร้าวไม่รุนแรง
แล้วมันจะมาติดอยู่ตรงปลุกระดมหรือเปล่า
ถ้าเขาบอกว่าผมมานั่งคุยกันถกเถียง
และสุดท้ายอาจจะชวนกันบอกว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูลก็ได้
อย่างนี้ปลุกระดมหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทุกช่องทางนะคะ
สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะแม้แต่ตั้งคำถาม
ซึ่งที่ที่ฉันเหลืออยู่ก็เยอะมากนะคะอาจารย์
อาจารย์เวลาที่เราพูดถึงได้และไม่ได้
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นให้คุณผู้ชมได้ลองเปรียบเทียบกันด้วยนะคะ
ของอาจารย์สมชัยเองนะคะเพราะของกรกตในส่วนหนึ่ง

และอาจารย์พยายามจะเขียนให้เข้าใจง่ายที่สุด
ทีนี้อาจารย์ค่ะคำถามคือว่า
ปลุกระดมเนี่ยความหมายคือห้ามรวมตัวกันเหรอคะ?
คือเป็นการเหมือนกับว่าทำให้คนมารวมตัวกันเพื่อ เอ่อเป็นการชุมนุม
หรือเป็นการที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคม
นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าคนจะมารวมตัวกัน

ก็คุยสภากาแฟก็คุยกันไปไม่เป็นปัญหานะครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะการชุมนุมกันเกิดขึ้น
มีสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะ
มีการระดมคนกันเข้ามาอย่างนั้นก็ไม่ผิดกฎหมาย

คือประชามติเองเนี่ยเราเองเราบอกว่า
ถ้าหากว่าถ้าท่านจะอภิปรายทางการเมือง
อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ

เราขอเงื่อนไขเดียวครับว่าขอให้มีเจ้าภาพ

มีหน่วยงานราชการร่วมจัด

หรืออาจจะเป็นองค์กรสื่อก็ได้ร่วมจัด

นะแต่ถ้าหากว่าประชาชนไปจัดกันเองเนี่ย
มันก็จะเข้าข่ายผิดกฎหมายความมั่นคง
เจ้าภาพที่อาจารย์สมชัยบอกเนี่ยนะคะ
คือถ้าเป็นมูลนิธิกลุ่มเครือข่าย
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ แม้ว่าจะมีตัวตนก็ตาม ไม่ได้ครับ

แล้วก็สามก็คือองค์กรสื่อ
มาจับกับไทยรัฐก็ได้เนี่ยถือว่าเป็นสื่อ
เดี๋ยวจะถามด้วยเรื่องไทยรัฐเนี่ยงงกันอยู่นะคะ

แต่ถ้าอาจารย์ต้องการเจ้าภาพที่มีตัวตนร่วมจัดนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นหน่วยงานราชการ
อาจารย์ค่ะถ้าหน่วยงานราชการร่วมจัดบนเวที
จะมีใครกล้าพูดไหมคะว่าไม่เอารัฐธรรมนูล

ก็ อย่างเวลาเขาจัดเนี่ยมันก็แล้วแต่คนที่จะเชิญมาใช่ไหมฮะ
ถ้าเราเชิญคนสองฝ่ายเชิญคนกล้าหน่อยเขาก็พูดได้
หรือเวลาที่สถาบันการศึกษาจัดเนี่ย
ผมก็เห็นเชิญมาสองฝ่ายตลอดเวลานะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของเจ้าภาพดังกล่าวเนี่ย
ที่จะคิดถึงว่าเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไร

แล้วก็จะทำให้เกิดบรรยากาศต่างอย่างไรนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าในแง่ของเนื้อหาสาระเนี่ย
กรกตจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเลย
เราจะไม่สนใจเลยว่าท่านจะจัดเมื่อไหร่
จัดโดยหัวข้ออะไรหรือเชิญใครมา
ไม่ต้องมาขออนุญาตเราด้วยนะครับ
ว่าแหมวันนี้มหาลัยนี้จะขอจัด

ท่านอยากจัดจัดเองเลยนะฮะ

ยังไม่ต้องพูดถึงว่าจะรับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
แต่ที่ผ่านมาอยู่ในสถาบันการศึกษา

ตอนนั้นมีพรบประชามติออกหรือยัง

แนวปฏิบัติของพรบประชามติคือ
ถ้าท่านจะจัดในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง

นะครับถ้าท่านเป็นสถาบันการศึกษาก็จัดไปเลยครับตอนนี้

ไหนจะมาตราที่อยู่ในมือคอสชรัฐบาลอีกนะคะ

แต่กรกตใช้ประชามติยึดไว้เป็นหลัก

แต่หน่วยงานอื่นที่โทษนะคะเขาใหญ่กว่ากรกต.
แล้วคนจัดยังไงดีคะอาจารย์

ถ้ามีปัญหาบอกใครดีคะโทรหาอาจารย์สมชัยเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับคือจริงแล้วเนี่ย
เสรีภาพของประชาชนในประเทศก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับค่ะ
แล้วผมคิดว่าการที่เราจะแสดงออก
ในการรับหรือไม่รับเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะอภิปรายถกเถียงกัน
โดยหลักวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่สมควรส่งเสริม
ดังนั้นถ้าหากว่าหน่วยราชการจะจัด
หรือว่าสถาบันการศึกษาจะจัด หรือองค์กรสื่อจะจัดเนี่ย

เขาก็เชิญใครต่อใครมาพูดคุยกันถึงว่า
อะไรเรื่องเกี่ยวกับการลงประชามติเป็นอย่างไร

เขาก็ไม่ได้ขอใครนะเขาก็จัดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าไปเกร็งเกินไป

อย่าใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย
หรืออย่ากล่าวความเท็จสามอย่างแค่นั้นเองพอครับ
อาจารย์สมชัยอยากหน่วยงานอื่นอยากด้วยหรือเปล่าคะ?

คนอยากจัดเยอะแยะนะครับจัดไปเถอะครับ

หรือคำสั่งบางคำสั่งหรือพรบอื่นไหมคะ?
คือผมแนะนำคุณจอมขวัญอย่างนี้ ถ้า ค่ะอาจารย์
หากว่าอยากจะจัดรายการทางทีวีเนี่ย ขอเป็นเทป ค่ะ

สามารถที่จะกันกรองเนื้อหาสาระก่อนได้
แต่ถ้าเป็นรายการสดเนี่ยถ้าหลุดแล้วหลุดเลย
ถูกไหมครับเวลาถ้าเขามาพูดเรื่องสิ่งที่เป็นข้อความ
ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมเนี่ยมันหลุดแล้วหลุดเลย
ดังนั้นหากว่าทางทีวีอยากจะจัดเนี่ย
เชิญคนสองฝ่ายมาเท่าเทียมกันไม่มีใครว่า ค่ะ
จัดให้เป็นหัวข้อวิชาการไม่มีใครว่า
แต่ว่าอาจจะเพื่อกันกรองนิดนึง
ทำเทปไว้ก่อนและอาจจะมีการอาจจะเรียกว่าเซ็นเซอร์โดยตัวเองค่ะ
กรกตก็ไม่สนใจที่จะมาเซ็นเซอร์ด้วย

นะครับกกตไม่สนใจเนื้อหาทั้งสิ้นนะฮะ
ช่องหรือว่าสถานีก็เป็นฝ่ายดูเอง

แต่สมมุติถ้าเราไม่สะดวกจัดรายการเทป

เพื่อให้แขกรับเชิญได้มั่นใจว่า
คำพูดบางช่วงบางตอนของเขาจะไม่ถูกคัดถูกกรอง
จากอคติผู้จัดจากอคติสถานี

แต่ว่ามันก็เป็นการตรวจสอบถวงดุลกันเอง

ใช่แต่ว่าช่องก็ต้องรับผิดชอบเอง
ในการที่จะถ้ามีข้อความใดที่หลุดออกมา
อาจารย์อาจารย์นี่อาจารย์แนะนำเนาะไม่ได้ไม่ได้ขู่เนาะ

เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีคือเทปดีกว่า
แม้กระทั่งรายการที่จะจัดโดยกรกตเองก็ตามเนี่ย
เราก็จะมีโอกาสเราก็จะมีให้โอกาส

หรือสามารถที่จะให้เขาพูดหรือไม่พูด

มีลักษณะที่ชัดเจนว่า
คนละฝั่งกับคอสชแน่เนี่ยนะคะ

อย่าเสี่ยงเอามาเลยแม้ว่าจะเอามาสองฝั่งก็ตาม

หมายถึงทำได้ไหมอาจารย์ ทำได้หมดเลยครับเชิญใครมาก็ได้

ไม่ดูแคลนจริงนะแต่ว่ากลัวจะคิดไม่เหมือนกัน

เราดูแลรับผิดชอบคือกฎหมายประชามติ
แล้วก็เป็นเรื่องที่กรกตภายในกรกตเองได้คุยกัน

การกำหนดประกาศต่างๆ ข้อห้ามต่างๆ

ไม่ก้าวล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
แต่ประการใดแต่ขอเพียงสามอย่างที่บอกไง
ไม่เท็จไม่หยาบคายไม่ปลุกระดมสามอย่างพอ
อาจารย์ค่ะขอเป็นคำถามสุดท้ายถามตรงนะคะ
ดิฉันขอเอาหมวกเดิมของอาจารย์มาคุยกับอาจารย์ว่า

แล้วก็ในฐานะคนที่เป็นคนที่มอนิเตอร์การเลือกตั้ง
อาจารย์จนมาก่อนมาเป็นกรกตเนี่ยนะคะ
บรรยากาศแบบนี้เรา เรายังจะพูดประชาชนมีสิทธิเสรีภาพได้อีกหรอคะ?
คือผมคิดว่าถ้าเราไม่คิดมากเกินไปนะครับ
ทุกอย่างกำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง
ก็คือเป็นเส้นทางของการที่พูดคุยในเรื่องของเหตุผล
ในการรับหรือไม่รับร่าง บนพื้นฐานของข้อมูลทางวิชาการเป็นเหตุเป็นผล นะครับ ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพียงแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะตื่นกลัวเกินไปว่า
เป็นการไปจำกัดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ

เนื่องจากว่ามันก็ยังมีกฎหมายอื่นที่ประกอบกันอีกหลายฉบับ
แต่อย่างไรก็ตามภายใต้กฎหมายหลายๆฉบับหรือเงื่อนไขที่เป็นบริบทปัจจุบันแบบนี้เนี่ย
ผมคิดว่ากกตเองพยายามทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดกับประเทศไทยอยู่ครับ
อาจารย์ยังไม่สรุปเผลอได้เชิญอาจารย์มาอีกนะคะ